สืบเนื่องจากที่นายกรัฐมนตรีพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

ณขณะนี้เองราคาผักที่แพงขึ้นมาแบบนี้
บางคนบอกว่าก็น่าจะส่งผลดีติต่อชาวสวน
เพราะเงินในกระเป๋าจะเพิ่มมากขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะต้นทุนสูงขึ้น แล้วผลผลิตที่ปลูกไปที่หว่านไปก็ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมด เจอปัญหาหลายอย่างน้ำน้อยค่ะ
ภัยแล้ง ติดตามเรื่องนี้ทั้งหมดจากรายงานโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ แปลงถั่วฝักยาวบนพื้นที่กว่าสองไร่ที่ตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรียังไม่มีผลผลิต
เช่นเดียวกับแปลงพริกหนุ่มและพริกขี้หนูพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตที่ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ไม่เพียงปัญหาวิกฤตภัยแล้งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสภาพภูมิอากาศที่ร้อนจัดเกือบ สี่สิบ องศาอย่างวันนี้นะคะ ยังส่งผลให้พืชผักเติบโตช้ากว่าปกติค่ะ
อย่างพริกต้นนี้นะคะ อายุกว่า สาม เดือนแล้ว ปกติจะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ แต่ที่เห็นณวันนี้นะคะ ก็มีเพียงดอกเท่านั้นค่ะ
แม้จะให้น้ำอย่างเต็มที่แต่อากาศที่ร้อนจัดก็ทำให้ดอกของพริกและถั่วฝักยาวเหี่ยวแห้งและร่วงโรยได้ง่ายชาวสวนจึงไม่ค่อยได้ผลผลิตและส่งผลให้ราคาของถั่วฝักยาวและพริกเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
โดยเฉพาะถั่วฝักยาว ราคาหน้าสวนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แต่ราคาผลผลิตที่ดีขึ้นก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อชาวสวน เพราะปลูกไปแล้วไม่ได้ผลผลิต จากเดิมเก็บถั่วฝักยาวได้วันละ สามร้อย กิโลกรัม แต่วันนี้ไม่ได้ผลผลิตแม้แต่กิโลกรัมเดียว
แถมต้นทุนยังเพิ่มขึ้นจากเดิมไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะต้องใช้ไฟฟ้าในการรดน้ำผักและใช้ยาปราบศัตรูพืชมากขึ้น เพราะศัตรูพืชระบาดหนักในช่วงหน้าแล้ง

ราคาแพงจริงแต่เรามีต้นทุนเพิ่มขึ้น

ได้น้อยกว่าที่ปกติทั่วไป
ทุกวันนี้ชาวสวนพยายามที่จะรดน้ำให้ถั่วฝักยาว

เพื่อให้ได้ผลผลิตในอีก สิบถึงสิบห้า วันข้างหน้า
โดยเชื่อว่าราคาอาจจะลดลงเหลือเพียง ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เพราะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน
ส่วนแปลงพริกแม้ว่าจะยังให้ผลผลิตน้อย
แต่เชื่อว่าจะส่งผลดีในระยะยาว
เพราะพริกมีราคาสูงเกือบทั้งปี
อย่างพริกหนุ่มจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ซุปเปอร์ฮอตเฉลี่ยที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม

สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ต่อเนื่องประมาณหกเดือน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน